ย้ำนะคะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะมีบัตรลงคะแนนแค่ใบเดียว
กากบาทแค่ใบเดียวเป็นการเลือกสอสอแบบเขต
แต่ว่าสอสอแบบเขตเหล่านี้ค่ะจะมีการรวมคะแนนทั่วประเทศเลยนะคะ
แล้วก็นำไปคำนวณเพื่อให้ได้มาซึ่งสอสอสัดส่วนของแต่ละพักการเมือง
เดี๋ยวคุณภาคภูมิจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ
สูตรในการคำนวณเป็นยังไงเพื่อให้เราเข้าใจได้อย่างง่ายค่ะ
คุณผู้ชมครับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรหรือว่าสส.
ในครั้งนี้นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้า
เราใช้ระบบใหม่ตามกฎหมายใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลบอกว่านี่คือระบบจัดสรรปันส่วนผสมนะครับ
ประสงค์ก็คือต้องการให้ทุกคะแนนที่ท่านไปใช้สิทธิ์นั้น
ไม่ศูนย์เปล่าไม่ไร้ค่าและไม่มีพักการเมืองไหน
ครองเสียงข้างมากแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในสภาผู้แทนรัศดร
เขาใช้วิธีการคิดคำนวณแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ท่านดูนะครับ

ตามกฎหมายใหม่ในปัจจุบันนั้นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรของไทย
หรือสามร้อยห้าสิบเขตจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ
มีได้หนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยฮะพื้นที่ที่นั่งสีเขียวตรงนี้นะครับ
คนตรงนี้รวมกับสามร้อยห้าสิบคนก็คือห้าร้อยคน
แต่ท่านเข้าครูหาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้
ท่านได้ลงคะแนนด้วยบัตรใบเดียวนะฮะในการเลือกสอสอในเขตพื้นที่ของท่าน
เมื่อก่อนก็เคยเลือกอะ ครั้งนี้ไม่ได้เลือกแล้วจะมายังไง
เดี๋ยวจะคิดคำนวณให้ดูตามระบบจัดสรรปันส่วนผสมนะครับ
เราเริ่มต้นแบบนี้ครับเอาที่จำนวนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อน
คณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้
มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ทั้งหมดห้าสิบเอ็ดล้านคนนะฮะประมาณนี้นะครับ
และคาดว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งประมาณร้อยละเจ็ดสิบ
ร้อยละเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบของห้าสิบเอ็ดล้านคนคิดคร่าวๆก็ประมาณสามสิบแปดล้านคนนะครับ
ก็ต้องมีทั้งบัตรเสียมีผู้ที่กาในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนน
ถ้าเราหักลบตรงนี้เอาแบบคร่าวจากสามสิบแปดล้าน
เหลือบัตรดีสักสามสิบห้าล้านใบหรือว่าสามสิบห้าล้านคะแนน

เลือกใครก็แล้วแต่นะครับตรงเนี้ยจะเป็นที่มาของจำนวนสอสอพึง
มีของแต่ละพักนะฮะการคิดคำนวณตรงนี้ง่ายครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือเอาสามสิบห้าล้านบัตรดีหรือสามสิบห้าล้านคนเนี่ยนะฮะไปหารด้วยจำนวน
ก็คือสอสอในสภา คิดออกมาแล้วเป็นแบบนี้ครับสสหนึ่ง
คนนั้นควรจะมีคะแนน เจ็ดหมื่น คะแนน นี่นะฮะเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองไหน
ก็แล้วแต่ที่ส่งผู้สมัครลงเขตเลือกตั้งแล้วมีคนลงคะแนนให้
กับสอสอหรือว่าผู้สมัครของพักเขา เจ็ดหมื่นคะแนนขึ้นไปเนี่ย เขามี
จำนวนสอสอในสภาได้อย่างแน่นอนเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อ
นะครับทุกผู้ชมครับว่าเขาจะคิดคำนวณในระบบจัดสรรปันส่วน
ผสมยังไงนะครับถ้าสมมุติว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้มีพักการ
เราจะคิดคำนวณให้ดูว่าเขาคิดสอสอกันยังไงนะครับถ้าดูจากพรรค
คะแนนเสียง และได้สอสอเขตที่ชนะการเลือกตั้ง สองร้อยสิบ เขต สองร้อยสิบ คน
สสเขตเป็นศูนย์ แล้วปาร์ตี้ลิสต์เขาจะคิดยังไงอ่าไปต่อนะครับพรรค
เจ็ดหมื่นได้ไหมครับเจ็ดหมื่นคะแนนของสอสอแต่ละคนที่พึงจะมี เอา
จะมีสอสอทั้งหมด สองร้อยสิบสี่จุดสองแปดห้า จุดนี้ไม่เกินห้าเนี่ยเขาปัดลงเท่ากับ
คะแนนให้กับผู้สมัครของพรรคสามล้านคะแนนเสียงแต่ไม่ชนะเขตไหน
เลยในทั่วประเทศที่ส่งไปเนี่ยนะครับเอาเจ็ดหมื่นหารสามล้านเท่ากับว่า
นี่คือสมการที่มันจะแปรผันหน่อยในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็
คือสอสอของพักการเมืองแต่ละพักเนี่ยถ้าพักนั้นชนะเขต
เลือกตั้งเยอะปาร์ตี้ลิสต์จะน้อย ถ้าพักการเมืองนั้นได้เขตเลือก
ตั้งน้อยหรือไม่ได้เลยแต่มีคนลงคะแนนให้ ไม่ชนะเขตไม่เป็น
จัดสรรปันส่วนผสมที่คณะกรรมการการเลือกตั้งออกแบบมา
เพื่อให้ทุกคะแนนของท่านที่ไปลงคะแนนใช้สิทธิ์กันไม่
ศูนย์เปล่านะครับอย่าลืมนะครับเข้าครูหาไปลงคะแนนเลือกตั้ง
ในครั้งนี้ท่านได้บัตรใบเดียวนะครับบัตรเลือกตั้งผู้สมัคร
สสเขตในพื้นที่ของท่านแต่ว่าบัตรใบนี้สำคัญมากเพราะว่า
จะเป็นการลงคะแนนให้กับพรรคการเมืองไปในตัวด้วยและถ้าพรรคการ
เมืองนั้นส่งรายชื่อแคนดิเดตนายมนตรีเอาไว้เท่ากับว่าท่านได้
เลือกนายกไปในตัวด้วยนะครับอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง